ช่วงนี้มาทันข่าวทันกระแสก็ยังอยู่กันที่เรื่องผู้ว่าชัชชาติเนี่ยแหละถ้าพูดถึงเรื่องกระแส
โดยเฉพาะเรื่องของหนังกลางแปลงที่เอากลับมาเนี่ย

เขาบอกโอ้โหมันรู้สึกดีนะได้ชมได้แบบได้ดูหนังกลางแปลงในยุคแบบนี้นะคะดีมากเลย
เขาบอกว่าเป็นการฟื้นความสุขให้กับคนกรุงเทพเลยนะคะติดตามจากสกู๊ปรายงานชิ้นนี้เลยค่ะค่ะ
พื้นที่กว่าสองไร่ของลานคนเมืองที่ถูกจับจองใช้เป็นที่ดูหนังกลางแปลงหนังเรื่องแรก
ที่กรุงเทพมหานครนำมาฉายเป็นปฐมฤกษ์ สองสี่เก้าเก้า อันธพาลคลองเมือง
ชวนให้รำลึกถึงบรรยากาศของกรุงเทพมหานครเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
และไม่เพียงผู้ชมหนังกลางแปลงจะตื่นเต้นในบรรยากาศที่ผู้คนหอบเสื่อหิ้วขนมของกินมานั่งรอดูหนัง
ผู้ก่อตั้งสมาคมหนังกลางแปลงถึงกับเอ่ยปากว่าตื่นเต้นและดีใจได้กลับมาใช้หนังกลางแปลงในเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงอีกครั้งในรอบ ยี่สิบห้า ปี
บรรยากาศการฉายหนังครั้งนี้เหมือนได้กลับมาฉายหนังในยุค เก้าสิบ อีกครั้ง
เป็นบรรยากาศที่หลายคนรอคอยได้กลับมานั่งชมหนังกลางแปลงกับครอบครัวเพื่อนฝูงและคู่รัก
และไม่เพียงจะฟื้นบรรยากาศฉายหนังกลางแปลงแต่ยังจะเป็นการฟื้นคืนอาชีพคนฉายหนัง
และธุรกิจหนังกลางแปลงที่ปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีคนเมืองกรุงรู้จักกันแล้ว
มันมีเสน่ห์ทั้งคนที่เป็นเป็นคนฉายอย่างพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กมั่นใจว่าคนฉายหนังโรงอะไม่ไม่ไม่อินกับการฉายหนังเท่าคนฉายหนังกลางแปลง
คนฉายหนังกลางแปลงที่ที่ยังอยากฉายอยู่เพราะว่าทุกคนยังเสพติด
เวลาเราเห็นคนดูหัวเราะกับหนังร้องไห้กับหนังแววตามีความสุขกับหนัง
ซึ่งเราเห็นแววตากันเลยเวลาเราฉายกันเนี่ยเราจะมีความรู้สึกที่เรามีความสุขกับเขาไปด้วย
ซึ่งตรงนี้มันเสพติด สำหรับในความรู้สึกของคนทำทำอาชีพหนังกลางแปลงนะ
คนดูก็เหมือนกันเขาไม่ได้มาแค่เพียงการดูหนัง
แต่เขาอยากจะมาดูคนที่เขารักฉายหนังก็คือก็คือตัวเรา
เขาอยากจะมาพบกันเขาเคยดูหนังกับคนคนนี้เวลามีหนังที่วัดเนี่ยเขาเคยมาเจอกัน
ภาพรอยยิ้มเสียงหัวเราะความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในช่วงข้ามคืน
ของนักชมหนังกลางแปลงที่ลานคนเมืองทำเอาพื้นที่ที่เคยเป็นลานโล่งกว้าง
แทบจะไม่มีพื้นที่กว้างให้เดินแทรกกันเลยก็ว่าได้
โอ้ลานคนเมืองที่เราเห็นกว้างๆนะคะวันนี้แน่นขนาดไปด้วย
ประชาชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและอีกส่วนหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ
หลายคนก็บอกนะคะว่าตื่นเต้นและดีใจมาก
ไม่เคยมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว
ทำให้ชวนนึกถึงบรรยากาศเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา
ที่มีหนังกลางแปลงมานั่งฉายแล้วก็ได้เข้ามานั่งชมฟรีค่ะ
ไม่ได้ทำให้นักชมหนังลุกหายไปจากพื้นที่เลย
ทุกคนตั้งตาดูหนังกันจนจบ

เช่นเดียวกับคนรุ่นใหม่ที่ตั้งใจมาดูหนัง
เพราะอยากรู้จักหนังกลางแปลง
และไม่เพียงคนกรุงเทพจะได้รับความสุข
คนต่างจังหวัดก็ได้รับความสุขกลับไปด้วยเช่นกัน
วันนี้ได้ความสุขกลับไปไหม จ้าจ้าจ้าได้

ผู้ว่าคนใหม่นะเขาจัด
มันหัวเราะใหญ่เลยมันหาว่าป้าโกหกมัน
แล้วจะไปบอกคนที่บ้านว่ายังไงบ้างกรุงเทพเขามีแบบนี้
ป้าไปมาดูไปดูมานะเนี่ย
เออมีหาป้าโกหกป้ามีหลักฐานนะชวนคนข้างบ้านมาด้วย
รู้สึกแบบมันมีความหวังเนาะจากที่แบบที่เราแบบรู้สึกแบบมันเงียบเหงามานานนะคะ
เออพอมีแบบบรรยากาศแบบนี้มันทำให้รู้สึกแบบเออมันมันมีความสุขอะค่ะ
บางคนก็เกิดไม่ทันนะคะ เขาก็จะได้มารู้ว่าแบบ สมัยก่อนเขาดูหนังกลางแปลงกันยังไง
กิจกรรมที่มัน หายากนะครับ ในทุกๆวันนี้มันก็เลือนหายไปนะครับ
ธุรกิจหนังกลางแปลงก็ค่อยซบเศร้านะครับ
อันนี้เป็น นิมิตหมายอันดีจุดเริ่มต้นที่ดีที่หนังกลางแปลงธุรกิจนี้จะกลับมา
โปรแกรมหนังกลางแปลงยังมีให้ดูตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม
รวมเอาหนังดีที่ชวนให้คิดถึงวันเก่ามาให้นั่งดู ยี่สิบห้า เรื่อง
ฉายในสิบสถานที่ทุกวันพฤหัสบดีวันศุกร์และวันเสาร์
ส่วนในสัปดาห์สุดท้ายจะเพิ่มรอบในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน โอ้ดีอะ เนอะแล้วเห็นหลายคนดูมีความสุขเนาะ ค่ะ ใช่แล้วคือหลากหลายวัยมากเลยนะอย่างที่บอกคือถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆอะเขาไม่เคยได้หรอกบรรยากาศอะไรแบบ นี้ ใช่ค่ะค่ะ อ่า เมื่อกี้ เห็นมีน้องนักเรียน เอาไปนั่งดูก็ไม่เคยดูไม่เคย เห็นอย่า ว่าแต่น้องเลยหนูก็ไม่เคย